คุณผู้ชมครับเรื่องของน้ำมันปาล์มบรรจุขวด
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสออกมาว่าอธิบดีกรมการค้าภายใน
ไปคุยกับผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกต่าง
บอกว่าอย่าทำเลยโปรโมชั่นเรื่องของการลดราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวด
จาก สามสิบ กว่าบาทเป็น ยี่สิบ กว่าบาท เพราะมันจะทำให้เสียราคา
ทีนี้ก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้บอกแหมอธิบดี
ทำไมใจร้ายจังล่ะห้างสรรพสินค้าเขาอยากทำโปรโมชั่นเรื่องนี้
เพื่อที่จะลดภาระค่าคลองชีพให้แก่ประชาชน

ใช่น้ำมันปลามขวดละ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก บาท โอ้โห ราคามันสูง
อยากให้ทำโปรโมชั่นเหลือ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบเก้า บาท ก็เป็นเรื่องที่ดีของห้างเขาแล้วนี่
อันนี้ความคิดเห็นประชาชนที่มาคอมเมนต์กัน
โอ้โหก็เลยวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะฮะ
ถึงกรณีการห้ามไม่ให้ห้างสรรพสินค้าหรือห้างค้าปีก
ทำโปรโมชั่นราคาแบบนี้จาก สามสิบ กว่าบาทเหลือ ยี่สิบ กว่าบาท
เพราะบางห้างเขาเป็นราคา๒๔บาทเลยนะ
บางทีมีแถมอีกนะทั้งรถทั้งแถม
แสดงความคิดเห็นบอกว่าหากน้ำมันขึ้นข้าวกล่องก็ต้องขึ้นราคา
เราจะได้กินข้าวแพงแล้วสินะ
จากนั้นก็มีคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นมากมาย
บางคนแสดงความคิดเห็นว่า สามสิบหก บาท ซื้อน้ำมันถั่วเหลืองดีกว่า
และโดยส่วนใหญ่มองว่านโยบายนี้คนที่ได้ประโยชน์อย่างแท้จริง
ไม่ใช่เกษตรกรนะครับหมายถึงว่า
การที่ห้ามไม่ให้ทำโปรโมชั่นหรือลดราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้อธิบดีกรมการค้าภายในก็ต้องออกมาชี้แจง
กรมการค้าภายในยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีคำสั่ง
ห้างปรับขึ้นราคาน้ำมันปาล์มขวด หรือไปห้ามเขาทำโปรโมชั่นต่างๆ
แต่เป็นเพียงการขอความร่วมมือให้ห้างสรรพสินค้าหรือห้างค้าปลีก
กำหนดราคาจำหน่ายน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ให้สอดคล้องกับต้นทุน
เพื่อหลีกเลี่ยงการขายต่ำกว่าทุน
ซึ่งถ้าขายต่ำกว่าทุนมันจะส่งผลกระทบต่อราคาปาล์มสด
จนเป็นปัญหาต่อชาวสวนปามต่อเกษตรกรนั่นเอง
สิ่งต่างที่มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการ
ไม่ได้เป็นการบังคับแต่ก็เป็นการชี้แจงเรื่องของราคาต้นทุน
ฟังเสียงอธิบดีหน่อยนะฮะ
คนที่เข้าไปให้ความเห็นที่แบบไม่แรงๆนะครับ
และบางคนไม่รู้ความเป็นมาเลยว่าเออจริงมันคืออะไร
แล้วน้ำมันปาล์มมันเคยขึ้นถึงสี่สิบสองบาทสี่สิบแปดบาทนะครับ
และชั่วโมงนี้ต้นปีเนี่ยมันก็ขายอยู่สี่สิบสองบาทนะ
ผมบอ กว่าสี่สิบสอง บาทกำไรเกินไปแล้วใช่ครับ
เพราะว่าเรารู้ว่าต้นทุนตอนนั้น เท่าไหร่ ใช่ไหม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
คือผมยืนอยู่ทั้งสองข้างนั่นแหละ
ข้างผู้ผู้ปลูกผู้เลี้ยงผู้ปลูกปาล์มกับผู้บริโภค
ในเมื่อต้นทุนดูอยู่แค่นั้นคุณขายสี่สิบสองผมบอกว่ามันแพงไป
ผมก็เลยไปบอกคุณต้องปรับราคาให้มันสอดคล้องกับต้นทุนหน่อย
นี่เช่นเดียวกันราคามันขึ้นมาผมก็ต้องกลับไปสวนทางแล้ว
ราคามันขึ้นมาเนี่ยคุณจะไปกดราคาเขาไว้
นะมันก็ไม่แฟร์กับโรงงาน สกัด ไม่แฟร์กับคนปลูกปาล์ม ถูกต้องถูกต้องครับ ใช่
ส่วนเรื่องนี้มีที่มาที่ไปแบบนี้ครับ
คืออธิบดีกรมการค้าภายในเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า
ได้ไปหาบรือกับผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีก
และให้เลิกนำน้ำมันปาล์มบรรจุขวดสำหรับการบริโภค
มาจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย

ก็จะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมานะครับ
ก็คือได้มีการพูดคุยตั้งแต่ก่อนเดือนมิถุนายนกันแล้ว
โดยราคาขายปกติขวดหนึ่งลิตรเนี่ย
ควรจะอยู่ที่ราคาขวดละ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก บาท
ราคาที่ห้างร้านต่างอาจจะไปทำโปรโมชั่นกัน
ขวดละ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ
เพราะราคาน้ำมันปาล์มดิบมันเริ่มขยับมาอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเก้าบาทห้าสิบ
แล้วก็ลูกปาล์มกิโลกรัมละสามบาทถึงสามบาทห้าสิบสตางค์แล้ว
ไม่ควรจะขายราคาต่ำอีกต่อไปนะครับ
เบื้องต้นเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยทางอธิบดีเองก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบเพราะว่ามีเพียงห้างค้า
มัยใหม่หนึ่งแห่งเท่านั้นที่ยังขายราคาต่ำที่ขวดละ ยี่สิบเก้า บาท ซึ่งหากห้างนี้ยังไม่ให้ความร่วมมือจะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติแข่งขันทางการค้า
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฐานขายสินค้าขาดทุนต่อเนื่อง
แล้วก็จะส่งให้คณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าในการพิจารณาต่อไปนะครับ
โดยข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเกี่ยวกับราคารับซื้อปาล์มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดต่างๆ

พบว่าในจังหวัดสุราธานี ราคารับซื้อเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สามบาท ยี่สิบ สตางค์

ที่จังหวัดกระบีนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาท
ที่จังหวัดชุมพรราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สาม บาท
ส่วนที่จังหวัดชมบุรีราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สองบาทเก้าสิบห้า สตางค์นั่นเองนะครับ
เรื่องนี้อธิบดีกรมการค้าภายในเตรียมแถลงชี้แจงให้ชัดอีกครั้ง
ใช่ค่ะแต่พอเป็นข่าวมานี่ดิฉันก็แอบไปเดินสำรวจที่ห้างค้าปลีกต่าง

เพื่อสนับสนุนนโยบายของกรมการค้าภายใน
ทางห้างขอแจ้งการปรับราคาน้ำมันปาล์มมีผลตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายน
ราคาเดิม ยี่สิบสี่ บาท เปลี่ยนเป็น สามสิบสี่ บาท
อันนี้เขาไม่ได้ประชดใช่ไหม
ก็ต้องทำตามการขอความร่วมมือจากอธิบดีกรมการค้าภาย
ว่าจะได้ทำความเข้าใจตรงกันประชาชนก็จะต้องซื้อราคานี้นะ
ค่ะแต่น้ำมันก็มีหลายประเภทก็ลองเลือกดู
น้ำมันประเภทไหนเหมาะกับสุขภาพเหมาะกับการทอดการเอาไปทำสลัด

อย่างเดียวอะไรนะต้มกับนึ่งกับย่าง